เป็นหนุ่มๆที่สาวๆเป็นหนุ่มที่สาวๆเนี่ย
กุ๊บกิ๊บต้องเข้าใจ เธอมาที่หลัง เธอไม่มีสิทธิ์อะไร
อะไรเข้าใจอะไรฉันเห็นทุกวันมันเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอะ
กุ๊บกิ๊บเพิ่งมาแล้วปุ๊บปั๊บกุ๊บกิ๊บได้หัวใจเธอไปเลยเนี่ยมันหมายความว่าอะไร
ของเก่ามันหมดความหมายไง มันไม่ใช่ของเก่าของอยู่ดีๆปุ๊บ
ใครใครเจอก่อนกันระหว่างระหว่าง ไม่ใช่เมื่อก่อนเขา เป็นแฟน เจอ พี่มดดำก่อนฮะ
ตอนนั้นมันยังไม่หล่อขนาดนี้ ตอนนั้นไม่ได้หล่อขนาดนี้ไม่ได้ดังขนาดนี้

เคยพาไปดูหมอดูตอกไข่ แล้วเป็นไงแล้วเป็นไง เขาบอกเลย ใช่ครับ
ตอนแรกหมอดูต่อไข่ดูให้หนูก่อนเดี๋ยวแม่คุณจะติดคุก
คุณจะโดนโกงทั้งหมดที่มีจำได้ปะ
มดดำบอกแท็กซี่อยู่ไหนเอาอีหมอนี่ออกไปสักทีหนึ่ง ฉันไม่เชื่อ
ตอนนั้นไอ้บี้เพิ่งโดนตีหน้ามาใหม่

เขาตอบว่าตอนนั้นบอกว่าจะมีชื่อเสียงครับ

ชื่อเสียงแล้วก็ จะ รวยจะได้ go inter จะได้โกอินเตอร์

ใช่ครับ เขาบอกว่าจะโดนตี เขาบอกไหม
อุบัติเหตุจำไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่ามีชื่อเสียงครับ

คุณแม่เป็นคนหาดใหญ่ครับ

สรุปปุ๊บแต่ก็ไม่ได้ดังนะ

ฉันบอกหมอดูเธอเพอร์เจอร์
เพราะว่าขนาดคนในกรุงเทพยังไม่รู้จักมันหมดเลย

แล้วก็เป็นวงทั้งหมดมี ห้า คนฮะก็มี
ก็มีพูดจีนได้สองคน
อีกสองคนก็เป็นไม่มีฝาแฝดคู่หนึ่งครับ

แต่ตอนนั้นเขาก็พาเราไปเดบิวต์ที่ยุโรป

แล้วก็เยอรมันแล้วก็ฮอนแลนด์ไปเยอะมาก

จนเจอเหตุการณ์ที่ตอนนั้นมีเรื่องเรือคว่ำของเกาหลี

ใช่ครับทำให้เอ่อทุกในวงการเนี่ยทุกวงเนี่ยที่จะเดบิวต์เนี่ยต้องเบรกไปสักพักหนึ่ง

จนบี้ก็รู้สึกว่าบี้ก็ไม่อยากรอแล้ว

ใช่ครับมันต้องรอสักพักเลย
นี่ก็เอาจริงเราก็ไม่มีรายได้เยอะ

บี้ก็ตัดสินใจว่าบี้อยากจะกลับมาเมืองไทย
เอาล่ะแต่หลังจากนี้ปุ๊บสิ่งหนึ่งที่เขาฝ่ายฝันคือเขาอยากจะดูดวงกับคุณเนี่ยแหละฮะ
พ่อหมอลักษณ์เขาอยากจะดูดวงมาก

รู้เรื่องครับรู้เรื่องครับ
ห่วงเดี๋ยวฉันจะโทรเรียกผัวฉันบ๊อบบี้มาแปลให้ฟัง

มางั้นดูพื้นดวงเป็นอย่างไร
บี้เกิดสามสิบตุลาคมเกิดที่ประเทศไต้หวัน

เพราะฉะนั้นการตั้งดวงเนี่ยไม่ปรับเวลามาเป็นเมืองไทย
เหมือนกับว่าคลอดในตำบลอำเภอนี้ของไต้หวันเนี่ย
แงนหน้าบนท้องฟ้าดาวมันทำมุมอย่างไรเนี่ย

ตามดวงเกิดวันพุธแรมเจ็ดค่ำเดือนสิบเอ็ดปีมาแม่นะ
แล้วก็เกิดราศีตุลเกิดราศีตุล ไลบะ
แต่เวลาฟังฟังลักษณะเวลาเกิดตามเวลาเกิดอยู่ราศีธนู
ตามลักษณะราศีเกิดเนี่ยเอาตามช่วงวันที่นะ
ช่วงวันที่เกิดเกิดราศีตุลราศีตุลมีเทพประจำตัวดาวประจำราศีคือพระศุกร์
คือดาวประกายพฤกษ์วีนัส ดาวแห่งความงดงาม
ดาวแห่งดนตรีศิลปะดาวแห่งซุปเปอร์สตาร์เนี่ย
เป็นดาวประจำของช่วงวันที่เกิดเรียกว่าราศี
เพราะฉะนั้นเข้าตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดพัฒนา
แปลว่ายิงแปลว่าไปไกลเกิดที่หนึ่งไปดูได้ดีที่หนึ่งชีวิต
นั้นอาจจะมีการ พัดพรากในเบื้องต้นห่างไกลเดินทางวิถี
จะสำเร็จจากการเดินทางทุกครั้งที่เดินทางจะแฮปปี้จะมีความสุข
และมีความสำเร็จเกิดขึ้นเสมอเมื่อมีการเดินทาง

หนูต้องเด้งไปเด้งไปในต่างประเทศเรื่อย
บี้จริงแล้วเติบโตมาจากที่ประเทศไต้หวัน

สิ่งหนึ่งเขาบอกตอนอยู่ไต้หวัน

ใช่ฮะตอนนั้นคือพ่อแม่เนี่ยเขาก็เขาก็มีฐานะ

ก็เล่นหุ้นก็เลยแบบ เคยล้มไปทีหนึ่ง

อะไรอย่างเงี้ย ลำบากถึงขนาดเขาบอกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย

นั่นคืออาหารของคุณในช่วงที่ไม่เหลืออะไรเลย
ใช่ครับแต่ว่าก็อร่อยดีนะก็โอเคผม

ก็โอเคครับเพราะว่ามันก็ยังมีเศษเนื้ออยู่
เราก็โอเคเรากินได้คือเราก็ไม่มาย
เราแค่ถามพ่อแม่ว่าเกิดอะไรขึ้น

แล้วก็เขาก็บอกว่าเราลำบากอยู่นะช่วงนี้

แต่ว่าเอ่อถึงเวลาที่คุณคุณคุณแม่เนี่ย
เขาอยากจะดูแลทวดที่เมืองไทย
ก็เลยตอนนั้นผมเด็กสุด

บรรดาสามคนพี่น้องคุณเป็นคนเดียวที่ได้มาเมืองไทย

มากับคุณแม่คุณพ่ออยู่ใต้เลยฮะ

เพราะว่าทวดที่จะดูแลเขาอยู่หัดใหญ่ครับ

ก็เลยตั้งหลักเรียนที่นู่นเลยที่หาดใหญ่
จากเด็กมาจากไต้หวันภาษาไทยไม่ได้

ไม่ได้เลยแล้วมาปรับตัวอายุตอนสิบสี่

คุณเริ่มเรียนโรงเรียนไทยหรือโรงเรียนจีนก่อน
จริงตอนนั้นเราเรียนสองภาษา

เราเรียนกับครูคนหนึ่งที่เขาพูดภาษาจีนได้
แล้วเราก็ตั้งใจเรียนในเวลาสองเดือน
เดือนปุ๊บเราก็ย้ายเข้าโรงเรียน
ย้ายเข้าโรงเรียนเป็นเรียนเรียนตอนนั้นเริ่มจากป.
เพราะว่าจริงถ้าอยู่ไต้หวันผมมสองแล้ว
แต่ด้วยความที่ภาษาไทยมันไม่ได้เลยอะ

เขาบอกวิธีการเรียนภาษาไทยของคุณ
คุณเริ่มจากการร้องคาราโอเกะ

ช่วงนี้แบบทุกคนแบบดังมากเราก็ชอบร้องเพลง
ผมชอบร้องเพลงมาตั้งแต่อยู่ไต้หวันแล้ว
โอเคย้ายมาไทยเพลงจีนก็มีฟังอยู่
แต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าผมฟังเพลงไทยเนี่ย
มันจะพัฒนาภาษาไทยของผมได้เยอะมาก
ก็เลยซ้อมเพลงภาษาไทยไป
หลงคืออะไรหลงแปลว่าอะไรแล้วก็แปล แล้วก็แปลทีละคำทีละคำจนเอ้ยเรา
ก็เลยร้องเพลงเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้ผมพัฒนา
รื่องภาษาไทยเร็วมาก เร็วมากเลยครับ ได้ดีได้ได้เร็ว เห็นไหม มีความพยายาม เด็กคนนี้เก่งนะฮะ ตามดวงเขาเป็นเด็กที่มีความมา

คือหนึ่งนะ ตามราศีเกิดของวันที่คือตุลเนี่ยเกิดราศีธาตุลม
แสดงบี้เป็นคนเรียนรู้ได้รวดเร็วปรับตัวได้เร็วเพราะเป็นราศีของตาชั่งด้วยนะ
แต่ช่างแปลว่าเป็นคนที่เรียนรู้ปรับตัวลักษณะอยู่ธนูธนูเป็นราศีธาตุไฟ
มีพลังแห่งการสร้างสรรค์มีพลังแห่งการที่จะมีเป้าหมายและประการสำคัญคือในวันที่เกิดเนี่ย
ดาวประจำตัวคือดาวพระฤหัสบดีโคจรอยู่ในหมวดของราศีสิงศ์
ดาวประจำตัวไม่ได้อยู่กับตัวเองคือดาวพฤหัสบดีอยู่ในหมวดของดาวลีโอคือสิงห์
กับดาวสุกคือดาวประจำเมืองซึ่งเป็นดาวประจำราศีในช่วงวันที่เกิดด้วย
ก็แปลว่าตัวบี้มีพลังแห่งความ สุขสำเร็จที่มีเป้าหมายมีฝัน แล้วก็สามารถตามความฝันนั้นได้
คือก่อนจะมาเป็นคนดังเนี่ยบี้อาจจะรู้สึกว่า ไม่รู้นะวันหนึ่งต้องอยู่ตรงนั้นรู้สึกแบบนี้
รู้สึกว่าจะไปได้แบบนี้แต่ไม่รู้จะไปยังไง และที่สำคัญบี้เนี่ยดาวสองดวงนี้ไปอยู่ในเรือนอุตสาหะ
เพราะ เจ้าเรือนที่พฤหัสและศุกร์ไปอยู่ เป็นเรือนอุตสาหะก็แปลว่ามีความเป็นผู้ที่ขยันมุ่งมั่นทำอะไรแล้วมุ่งมั่นนะ
ทั้งที่ไม่เป็นไม่รู้บี้ก็จะต้องทำให้ได้ อันนี้เป็นหลักสำคัญที่ทำให้บี้ไปได้ไกล
แล้วก็จะไปไกลต่อไปจากนี้ ถ้าอยู่ไต้หวันเขาจะดังไหม
ถ้าเกิดที่ไหนแล้วอยู่ที่นั่นยาก แต่ไม่ใช่แปลว่าเกิดไต้หวันแล้วไม่มีสิทธิ์ดังในไต้หวันไม่ใช่
ถ้าเกิดไต้หวันมาดังในไทยแล้วก็ไปดังในเกาหลีไปดังในจีนกลับไปดังในไต้หวันอันนี้มีสิทธิ์นะ
แต่ต้องไปเด้งที่อื่นก่อน ครับครับ

มาประกวดได้ยังไงเราเราคือเราชอบเรนเราชอบเรนที่อยู่เกาหลีฮะ
คือเราก็มีความแบบเข้าข้างตัวเองอะว่าแบบเฮ้ยตาเราตีตี สูงเตี้ยว เตี้ยวกับเขาสองเซนเออ เออเออเออ เทรนด์มันมาเทรนด์มันมา
เราฟิตหุ่นให้เหมือนเขาก็น่าจะโอเคอะไรอย่างเงี้ยผมก็รีบไปฟิตหุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็

ผมแค่รู้สึกว่า ผมอยากจะยืนอยู่บนเวทีแล้วก็ฉายออกทีวีให้คนเห็นเรา
แค่นั้นเองครับ เพลงตอนนั้นก็ รีบฝึกเลยครับ แล้วเพลงอะแล้วเพลงอะ
รีบร้องรีบร้องเพลงจีนบ้างเพลงไทยบ้าง
แล้วไปบอกเขาไหมว่าเราร้องเพลงไม่เป็น
หรือว่าร้องได้อยู่ ก็ร้องได้แต่ร้องไม่ชัด

เราก็ไปร้องให้กรรมการฟังเขาก็
ก็เลยจนถึงทุกวันนี้ตอนนั้นคือ
ผมว่าผมเป็นคนนึงที่สู้ทำไมยึดติด

พ่อไม่ให้เป็นยังไงก็ไม่ให้ประกวด ไม่ยอม

แล้วก็ตัวบินบินมากรุงเทพ

ไปจะทำจะไปก็ไปพ่อไม่มีทางโหวตให้นะ

ตอนนั้นมา พ่อเหมือนรู้นะต้องมีตังค์ถึงจะโหวตได้เหรอ?

ไม่มีผลไม่มีผลคะแนนโหวตกับท่านผู้ชม

ใช่ตอนนั้นผมดีใจเออพ่อให้เงินมาผมมีตัวบิน
ก็บินมาก็บินมาจนไฟล์เข้ามาแบบรอบภาคใต้รอบ ยี่สิบ คนสุดท้าย
จนสิบคนสุดท้ายได้ออกทีวีอะไรอย่างงี้จนจนได้ที่หนึ่ง
ถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เป็นยังไงคะไหนเห็นไหมคะทำไมเขาถึงก้าวมาถึงขั้นนี้ได้จากดวง
ถ้าเราจำกันได้ผมพูดหลายครั้งใครที่ลักษณะอยู่ราศีธนู
บุคคลที่เกิดในราศีธนูเนี่ยมันมีคันธนูกับลูกธนู
บุคคลที่อยู่ในราศีธนูถ้าเป็นคน ซื่อสัตว์กระตันยู
จงรักพักดีมีเป้าหมายอ่อนน้อมถ่อมตน
จะมีคนอุปถัมภ์คำชูเกื้อกูลหนุนนำส่งเสริมเสมอ
เพราะฉะนั้นแปลว่าบี้ได้เดินทางชีวิตมาถูกต้องก็คือ
น้อมถ่อมตนมีเป้าหมายแล้วก็มีอะไรหลายอย่าง
พอเข้ามาก็มีเห็นไหมครูการก็เกื้อกูลสนับสนุน
ที่ได้รับการยอมรับในประเทศนี้เพราะมีถึงถ้วยพระราชทาน
นี่คือเส้นทางเบื้องต้นในฐานชีวิตเนี่ยเดินทางถูก
บนพื้นฐานแห่งหลายคนอาจจะมองว่า ถ้ามาเป็นคนไทยเองจริงเนี่ย
ไปนึกรู้ว่ามันยากจริงแล้วบี้จะรู้สึกหนาวสันหลัง
สรุปจากการชนะได้ถ้วยพระราชทานเป็นเออเรียกว่าเป็นเกียรติยศ สูงสุดในชีวิตใช่ฮะ
แล้วก็ทำให้มีเงินหนึ่งล้านบาท แรก หนึ่งล้าน บาท
แสดงว่าตอนนั้นอายุเท่าไหร่ถึงมีเงินล้านหนึ่งแรก สิบ แปดมีเงินล้าน้ แล้วฮะ อ่าสิบแปดครับ อู ว้าวรวดเร็วรวดเร็วก้อนแรกก้อนแรกให้พ่อแม่เลยครับ ให้หมดเลย ตอนนั้น หักภาษี ไปก็เหลือ เก้าแสนห้า ก็ให้พ่อแม่ไปให้พ่อแม่ไปก็เป็นเงินที่ก้อนที่ ถือว่าเขาเขาเลี้ยงดูเรามาแล้วก็เขาอนุญาตให้ผมมาประกวด อ๋อ ไม่คือเขาต้องให้หมดเลย หนึ่ง ล้านบาทให้เขาหมดเลย พ่อดีใจไหม พ่อ ไม่ต้องเสียเงินโบสถ์แล้วนะครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วหมด ไปเยอะ

เพราะว่ามันมีหลายคนที่ร้องเพลงดี

บี้เห็นเลยว่าพ่อแม่อยู่ข้างล่าง
แล้วพ่อแบบยืนขึ้นมาปรบมือแล้วโชว์นิ้วโป้งให้อะไรอย่างเงี้ย

ว้าบี้แบบร้องไห้แล้วแบบดีใจมาก

เราทำให้เขายอมรับยอมรับเราได้ แล้ว ยอมรับ

ต่อไปเราสามารถทำงานในตรงนี้

อะไรที่ผมได้มาเนี่ยผมต้องให้เขาเลย

เสียดายนะไปตกอยู่ในมือไอ้กุ๊บกิ๊บซะแล้ว

มันก็เลยเป็นที่มาของการแจ้งเกิดของบี้
แล้วสักพักนึงเราก็เห็นบี้ที่จะบอกกับทุกคนว่า
เกาหลีครับ
ชะตาชิดเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนแปลงข้างใหญ่แล้วไม่ใช่เท่านั้นนะ
นี่มันเป็นจุดของชีวิตของคนคนหนึ่งที่จะดีที่สุด
จะรวยมากจะมีชื่อเสียงมากจะประสบความเร็จมาก
อย่างเรานี่ต้องสักประมาณสี่ห้าร้อยล้านเป็นอย่างต่ำ
ถึงพันล้านเลยนะ
เรื่องความรักคนนี้ก็ไม่เบาเหมือนกัน
คือแรกผมก็รู้จักกับเขา
เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมาถึงไกลขนาดนี้

ข้อที่สองการที่จะโด่งดังไปถึงฝั่งฝันนั้น
บี้จะต้องสื่อสารกับกุ๊บกิ๊บว่า

มันจะทำให้ฝั่งฝันบางประการ
ที่ปรารถนาถูกสต

กระแสวิพากษ์วิจารณ์อีกบอกว่า
ทำไมเป็นแฟนกันไม่ถึงสามเดือนสี่เดือน